คุณผู้ชม อยากกินหมูกระทะถ้าอยากกินก็ต้องวางตังค์ต้องจ่ายตังค์ แต่อย่ามาทำแบบนี้ไม่ดีไม่ได้เดี๋ยวไปดูค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เป็นร้านหมูกระทะนะคะร้านประเสริฐชัยหมูกระทะสาขาห้าอยู่ที่อยุธยาผู้ชายที่วงแดงๆอยู่เนี่ยอุ้ยเขาคุยโทรศัพท์นะแล้วก็เดินเข้ามาในร้านคือเขาสั่งหมูกระทะครับครับ สามชุดชุดละสามร้อย

ละ แล้วยังไงต่อขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วยังไงต่อ ไปเลยค่ะคุณผู้ชมครับ ไปเลยพร้อมหมูกระทะสามชุดที่สั่งไปราคาเก้าร้อยบาทแบบไม่จ่ายตังค์ ใช่ค่ะพนักงานเอาอีกสองชุดออกมาเอ้าลูกค้าไปไหนตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวเขาคงเอาสามชุดไปเก็บก่อนแล้วคงวกกลับมามาจ่ายตังค์ที่เหลือไหมรอเป็นชั่วโมง รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอไม่มาค่ะ ครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้มา
สต์ไว้ในโลกโซเชียลนะ ใช่ค่ะเมื่อเช้านี้เราไปที่ร้านนะคะเมื่อเช้าร้านยังไม่เปิดเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าเดี๋ยวร้านจะเปิดวันนี้ตอนบ่ายสามโมงทีนี้เราก็ไปเจอกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าวันนั้นตัวเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มีแต่พนักงานอยู่แต่ทีเนี้ยที่เขาเอาคลิปมาโพสต์น่ะตอนแรกก็บอกว่าในโพสต์นะบอกให้ลูกค้าคนนี้กลับมาจ่ายตังค์เหตุกาครับ รณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วอะจนถึงวันนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่ไม่เอาละไม่ติดใจเอาความอะไรละ
ว่าทำบุญไปคือลูกค้าคนนี้คงจะเป็นขาจรคงจะอยู่พื้นที่อื่น แต่เอาเป็นว่าก็เขาบอกขอให้เรื่องจบเพียงแค่นี้นะ คะ อืม ครับ เออแต่ ว่าอย่าซ้ำเติมกันเลยนะในช่วงที่โควิดระบาดแล้วก็ทำมาหากินยากหน่อยนะ ฮะ ใช่ ค่ะ